ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร มูไนท์ เอาละครับคุณผู้ชมครับไม่เชื่อลบหลู่ของเราในช่วงนี้นะฮะแขกรับเชิญของ
และเป็นพระเอกลิเกเงินล้านแต่ถึงจะดังและค่าตัวแพงขนาดไหนนะครับ
เขาก็ไม่เลือกงานให้ไปเล่นแก้บนที่ไหนก็ไป
แต่เด็ดที่สุดไปกว่านั้นไปเล่นลิเก

ก็นั่นน่ะสิเหมือนถ้าวันหนึ่งมีคนจ้างเราสองคนไปเป็นพิธีกรหน้าเมน
อืม มดดำก็ไปสิมดดำไปแล้วก็นอนหน้าเมนนั่นเลย
ตบ แต่เรื่องราวมูเตรูของเขาเนี่ยเขาเชื่อว่าที่ครอบครัวของเขาเนี่ย
โด่งดังตัวเขาเองเนี่ยเป็นพระเอกลิเกโด่งดังยาวนาน จนถึงทุกวันนี้นะอืม
เป็นนักร้องได้เพลงเรียกได้ว่าติดหูทั่วประเทศเนี่ยเพราะเขานับถือร่างทรงที่เขาเรียกว่าองค์หญิง
เขาอยู่กับองค์หญิงมาตั้งแต่เด็กเลยเวลาที่เขาจะลำลิเกเนี่ยแต่ละครั้งเขาต้องไปหาองค์หญิงก่อน
เวลาที่เขาจะมีผลงานอะไรเขาจะต้องไปแสดงให้องค์หญิงดูก่อน
ซึ่งจากการที่เขาบูชาองค์หญิงนี่แหละทำให้เขามีชื่อเสียงโด่งดังมาจนถึงทุกวันนี้

สวัสดีครับ เชิญครับคุณกุ้งครับ สวัสดีครับ

กี่ปีกี่ปีก็ไม่แก่เนาะ ไม่แก่ไม่แก่
เขายังเด็กวัยรุ่นอยู่เลย ครับผมขอบคุณครับ
แปลกอะ อืมที่ผมกำลังจะถามคุณเลยเนี่ย

แต่ว่าข้างหน้าที่เล่นเนี่ย มีแต่ต้นชมพู่

แล้วตั้งอยู่ข้างบนเป็นเนินเขาทั้งหมดเลย
ฮะก็คือเป็นต้นชมพู่ต้นในไร่เขาอะ
ตั้งเวทีอยู่ตรงนี้ครับข้างหน้าเวทีเนี่ยธรรมดาจะเป็นลานกว้าง

คนจะนั่งดูเต็มไปหมดเลย แต่นี่คุณไปตั้งไว้อย่างนี้ปุ๊บ ขึ้นเขาอย่างนี้เลย ใช่

ให้ต้นชมพู่ดู คือเจ้าพ่ออยู่ด้านบน

เขาก็บนคงจะแบบให้กิจการเขาอะไร่ชมพู่เขาให้แบบ

ความสำเร็จร่ำรวยกำไรอะไรอย่างนี้
แล้วคุณทำยังไงพอคุณไปเห็นสถานการณ์นั้นแล้ว

คนที่รู้เนี่ยเขาก็มาดูเขานั่งตามใต้ต้นชมพู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
แล้วก็บางที่ก็จะแบบเล่นหน้าศาลเลย
มีศาลใหญ่ๆเหมือนเข้าไปในดงในป่าอะไรอย่างนี้เลย
ข้างหลังก็มีแต่ต้นกล้วยต้นอะไรเต็มไปหมด

อืม แต่ที่น่าแปลกที่สุด
คุณกุ้งเนี่ยเคยเล่นลิเกหน้าเมนมาแล้ว

คือ ที่เล่นหน้าเมนเนี่ยมันเป็นจริงๆแล้วมันเป็นงานงานวัด ทั่วไปนี่แหละ

ซึ่งวัดแห่งนี้ ที่ว่าหน้าเมนนี้ก็คือว่า
เวทีเราอะตั้งอยู่หน้าเมน
เมนอยู่ข้างหลังเราแล้วเราตั้งอยู่ข้างหน้าหน้าเมนอีกทีนึง
คือมี background เป็นเมนนั่นแหละ ใช่ background เป็นเมน
พอไปถึงตั้งเวทีเสร็จสับเรียบร้อย
จนพอจะเริ่มออกแขกเริ่มเล่นคอนเสิร์ต
ก็มีนักร้องรับเชิญมาคนหนึ่ง

ก็แถวพวกมีอนุสาวรีบ้าง
มีเมนที่อยู่ตั้งเรียงกันอยู่ข้างหลัง

เขาก็ไปฉี่สักพักนึง

คือเห็นแล้วอาการแบบแรกๆอะ

เขาก็โทรกลับมามาหาทีมงานบอก
อยู่ไม่ได้ ผมเจอผีผีหลอก

เห็นแบบมาหน้าแบบใหญ่ๆเลยแบบแบบ
น่ากลัวมากอะไรเงี้ยมาหน้าเขียวใหญ่

ทีมงานก็เอ๊ะ จริงเหรอ?
มีเหตุการณ์นี้จริงเหรอก็นั่งคุยกันอยู่
นั่งถกกันคุยกันว่าเอ้ยเนี่ย
เขาบอกว่าไปเจอผีมาตรงนี้ตรงนี้อะไรอย่างนี้
สักพักหนึ่งไอ้เด็กเวทีอะ

มันก็เลยบอกเมื่อตอนออกแขกอะ

มือเท้าเนี่ยล่ามโซ่มาด้วย
เดินขึ้นมาบนเวทีเดินผ่านหลังพ่อผมมา

อ่าได้ประมาณสามสี่ปีแล้วครับ
ซึ่งแบบไอ้นั่นบอกเฮ้ย จริงเหรอ

แล้วหลังจากนั้นมันก็มีอีก

คอนวอยก็ขึ้นไปมันมีนั่งร้านก็ขึ้นไป
เก็บของเก็บไฟเก็บอะไรอย่างนี้
มันมองลงมาตรงแถวหน้าเมนมันเห็นเหมือนกัน
คนล่ำมือล่ำเท้าอย่างเงี้ยเป็นโซ่อะ
มันก็ตกใจมันก็ไหลตัวลงมาเลยแบบ
ทิ้งของทุกอย่าง ลงมาเลย

เขาบอกโอ้โหแถวนี้ก็พอได้เฮียนพอได้เหมือนกัน
บางวันก็เห็นมีคนเดินนุ่งขาวมีครึ่งตัวอะไรอย่างนี้

อยู่หน้าเมนมันเหมือนกับเรามาอยู่ทางผีผ่านอะพูดง่าย
อันนั้นก็เป็นเรื่องที่คุณเคยประสบพบเจอเวลาที่คุณออกไปเล่นคอนเสิร์ต
แต่เรื่องที่บ้านของคุณเองเนี่ยนะฮะเห็นบอกมีความเชื่อเหมือนกันเลยทั้งบ้าน
เป็นความเชื่อเรื่องราวของร่างทรงองค์หญิง

ต้องบอกก่อนว่าองค์หญิงเนี่ยคือคุณยายแท้ผมเลย

ยายเลี้ยวเนี่ยเป็นเป็นพี่สาวคนโต ของ ยายซึ่งเป็นแม่ของผมอะ

เป็นพี่สาวของยาย ซึ่งแกเป็นร่างทรงมา
ตั้งแต่ผมผมเติบโตผมจำความได้เนี่ยผมก็จะรู้ว่ายายเนี่ยเป็นร่างทรง
ร่างทรงองค์หญิง ซึ่งบ้านเขาจะอยู่ในไร่
ที่บ้านเนี่ยเขาจะเรียกกันว่าไปไล่ไปไล่ก็คือไปที่บ้านของยายนี่แหละ
ทุกปีก็จะไปกันยิ่งวันสำคัญอย่างเช่นวันสงกรานต์อย่างเงี้ย
ก็จะไปที่ที่ไร่ ไปกราบไหว้ อืม
และเวลาไปเนี่ยทุกครั้งช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยเราจะกินเจ

เพื่อที่จะขอพร ขอพรองค์หญิงให้ประสบความสำเร็จ

ชื่อองค์หญิงประภัยมณีศรีสังวาน
พี่สาวคุณยายคุณเนี่ยเป็นร่างทรงขององค์หญิงประภัยมณีศรีสังวาน ครับ

ผมก็ไม่รู้รู้แต่ว่า ยายเป็นร่างทรงอยู่

กินเจมันก็เป็นเรื่องแปลกที่แบบเราขอพรแล้ว มันได้อย่างที่เราขอ
พอเวลาองค์หญิงเนี่ยจะลงเนี่ยเขาเป็นยังไงตัวสั่นไหม
ก็นิดหน่อยเขาก็จะแบบไหว้แล้วก็แบบ ขึ้นนิดหน่อยอะขึ้นไม่มาก
พอขึ้นมาปุ๊บเขาก็จะมีภาษาของเขา

จะเหมือนจะมีใช้ราชาศัพท์บ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย

เป็นชาวบ้านธรรมดา อยู่ที่จังหวัด ชาวบ้านธรรมดาเลย อยู่ชัยนาทครับ

คือทางเข้าเนี่ยจะโอ้โหป่ารกมาก
ช่วงที่ผมเป็นเด็กเนี่ยผมก็ไปกราบแม่ก็พาไป
คือยุคนั้นลิเกเราก็เป็นลิเกชาวบ้าน

อยู่ที่ชาวบ้านเล่นอยู่แถวบ้านเนี่ย
แล้วก็ ขอองค์หญิงขอให้เป็นลิเกให้โด่งดังที่สุดในประเทศไทย อืม
ขอไปอย่างนั้นจนเรามาเป็นพระเอกลิเกจริงๆอะ
เราก็รู้สึกทำไมเรามีชื่อเสียงได้แบบถึงขนาดนี้นะ
แล้วอยู่ยาวคงกระพัน ใช่ครับ
และระหว่างที่เป็นลิเกเนี่ยอยากเป็นนักร้อง
พอถึงเวลาสงการทีก็ไปขอ
คุณอย่าบอกหลังจากที่คุณเป็นลิเกที่มีงานเยอะแล้วเนี่ย
โอเคความฝันของคุณคืออยากจะเป็น นัก ร้องเป็น นักร้อง

คือคุณไปขอเนี่ยคือคุณสมมติองค์หญิงนั่งอยู่คุณบอกเลย
ขอให้ลูกเนี่ยได้เป็นนักร้องโด่งดังพูดอย่างนี้กับเขาเลย
ผมก็ขอบางทีก็มีร้องเพลงให้ฟังด้วย
ร้องเพลงให้ท่านฟังอะไรเงี้ย
สรุปแล้วก็เลยได้มาทำเพลง
พอได้มาทำเพลงแล้วเพลงแรกที่เกิดก็คือ

ขอเป็นพระเอก เออขอสดสดสด ไหนลองร้องสดๆ
ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ ได้ไหมเล่าเออ หากเธอหัวใจยังว่าง

เพลงนี้เขาบอกว่าสร้างบ้านสร้างรถสร้างเงินล้านให้คุณเลย
มีชื่อเสียงทำให้ลิเกเราเป็นที่รู้จักด้วย

ร้องเพลงครับทุกวันนี้คุณยายจะเสียไปแล้ว

น้องสาวก็เหมือนกันเปิดให้องค์หญิงฟัง

พี่ตีนฤพลพันทอง ลูกของพระชัยเมืองสิงห์

เขาบอกอยากให้เขาประสบความสำเร็จในชีวิตการงาน
ให้มีชื่อเสียงอะไรอย่างนี้

แล้วก็อีกคนนึงไปวันเดียวกัน

ดดำตาตื่นทันที

ใช่ขอกับหิ้งหิ้งที่ตั้งอยู่
แล้วทุกวันนี้คุณก็ยังกราบไหว้องค์หญิงอยู่

เขารู้คือร่างทรงตอนเขาทรงปั๊บเขาจะบอกว่าร่างทรงไม่ไหวแล้วนะ

แสดงว่าพรที่คุณขอจากองค์หญิงได้

ทุกวันนี้คุณเป็นลิเกที่ไฮเทคที่สุดที่ใช้จอ แอล อี ดี ที่ลงทุนหลายๆล้านเกี่ยวกับฉาก ใช่ครับ
ครับ คุณคิดว่าจุดเริ่มต้นมาจากองค์หญิงหรือเปล่า
ผมมั่นใจเพราะว่านับถือมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วอะ
น้าคุณล่ะจิ้งกรีดขาว

จริงแล้วนอกเหนือจากองค์หญิงที่คุณกุ้งเล่ามานะฮะ
คุณกุ้งเองเนี่ยตอนเด็กก็เคยเหมือนกับมีเหตุการณ์
ลองของ ระหว่างนะฮะเทพที่อยู่ในต้นไม้กับต้นไม้ด้วยกัน

มันเป็นความเชื่อและมันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นแบบโดยตรงกับผมเลย
ตอนนั้นผมประมาณสามสี่ขวบเองเด็ก
และที่บ้านเราเนี่ยจะมีทีวี ทีวีซึ่งเด็กรอบๆบ้านเนี่ยเขาก็จะมานั่งดูทีวีด้วยกัน อืม
ระหว่างนั้นผมก็นั่งกินขนมอยู่แล้วผมก็ทำอะไรต่ออะไร
แล้วมีเด็กอยู่คนนึงบ้านอยู่ใกล้กันนี่แหละ
มันบ้านอยู่ใต้ต้นมะขาม แต่ผมเนี่ยหน้าบ้านผมจะเป็นต้นโพใหญ่ อืม
มันก็มากินขนมผมผมก็ มากินขนมกูทำไมอะ
ก็ ถองถองขาไปปึ๊ก ไล่ลงจากบ้านมันก็เดินลงไป
เดินพอไปถึงต้นโพปุ๊บมันฟุบ เดินไม่ได้

ไม่รู้แบบอ่อนแรงเดินไม่ได้เลยขาก็แบบร้องไห้เดินไม่ได้
ญาติญาติเขาก็มามาอุ้มไปแล้วก็แบบแม่ก็บอก หนูไปทำอะไรเขา
ก็แค่เตะไปอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย

ก็เลยตัดสินใจพาไปหาองค์หญิง
มันชื่อไอ้เที่ยงชื่อไอ้เที่ยงดำๆเลย
แล้วก็พอไปถึงเขาจับแก้ผ้า

แล้วยังไง องค์หญิงก็บอกว่ามันเกิดการลองกัน คือเขาจะบอกผมเสมอว่า
ต้นโพต้นนี้เป็นต้นโพที่เหมือนมีเทวดาที่ที่ปกป้องเราอยู่ อ๋อคือใครมาทำอะไรคุณไม่ได้ ใช่จะมีจะมีเทวดาในต้นโพเนี้ยปกป้องเราอยู่

เหมือนกับต้นโพกับต้นมะขามเขาลองกัน

ตอนนี้ก็เป็นบ้านหลังเดิมแต่มีคนไปอยู่อาศัย

คุณยังเชื่อว่าจิตขององค์หญิงยังอยู่ตรงนั้นอยู่

คุณต้องขยันกลับไปหาองค์หญิง ใช่
อย่างน้อยก็ต้องไปกันช่วงสงกราน
ทุกครั้งก่อนที่คุณจะขึ้นแสดงลิเกเนี่ย
จะมีการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์พ่อแก่แหละ แน่นอน ใช่ครับ

ครับ แล้วก็รูปคนในคณะลิเกที่เสียชีวิตไปแล้ว
ทำไมคุณถึงไปไหว้รูปคนในคณะลิเกที่เสียชีวิตไปแล้ว
คือหนึ่งในนั้นก็มีคุณตาครับ
คุณตาก็เหมือนครูลิเกที่เขาสอนผมมาตั้งแต่เด็ก
แล้วก็น้าน้าชายที่เขาเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ
ก็เลยทำให้ผมเนี่ยได้มาเป็นพระเอกลิเกจริง
จากที่แบบหัดแต่ก็ไม่ได้ว่าจริงจังอะไรมากมาย
น้าเสียเราก็ต้องมาเป็นตัวแทน
คือด้วยความที่ในคณะทุกคนรักเขาอะ
ก็เอามาไว้บูชาด้วย
เอาละครับทั้งหมดก็คือเรื่องราวไม่ใช่จะลบหลู่ของคุณกุ้ง
แต่เรื่องราวยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะฮะ
เพราะนอกเหนือจากไม่ใช่รบหลวงคุณกุ้งแล้ว
คุณกุ้งยังมีของดีทีเด็ดด้วย
เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูนะครับว่าของดีที่เด็ดของคุณกุ้งคืออะไร